ส่วนเรื่องของโรคโควิดสิบเก้าที่มันระบาดอยู่ในขณะนี้นะ

สัตว์เขาก็กระทบเหมือนกัน เดือดร้อนเลยเหรอฮะ เดือดร้อนเหมือนกันเหรอ
คุณเดือดร้อนเหรอ ผมก็เดือดร้อน เดือดร้อนมากๆเลย
คนก็เดือดร้อนเพราะใช้ชีวิตลำบากไง
แต่สัตว์เนี่ยมันก็เดือดร้อนเพราะว่ามันก็ลำบากด้วย
อย่างเช่นสัตว์ฝูงนี้ครับ
นี่มากันทั้งแก๊งแก๊งลิง

แต่สัตว์มันก็อยู่ใกล้กันเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของมันไงน้องใบตอง
แล้วมันมีเยอะนะพันกว่าตัวครับที่นี่ฮะ
ที่วัดถ้ำเทพบันดาลหรือว่าวัดถ้ำลิงจังหวัดเพชรชบูรณ์
ตอนนี้มันกำลังจะอดตายครับ
เพราะไม่มีอาหารเพียงพอที่จะกินประทังชีวิตแล้ว

ส่วนใหญ่คือมันเคยได้รับอาหารจากนักท่องเที่ยว
ชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าที่เอ็นดูมัน
แต่ว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวก็หายเพราะเขาไม่ได้เปิดให้เข้า
นั่งคอยเลยดูสิคอยืดคอยาวเลย
ใช่ครับน้องใบตองแล้วมันทำยังไงดีอะมันไม่มีอาหาร
มันน่าสงสารนะไอ้ลิงพวกนี้ก็ต้องไปคุยเขียหาอาหารจากกองขยะครับ

บางตัวนะ นั่งเฉง้อรอ
รอรอผู้ใหญ่ใจดีเอาอาหารมาให้

เนี่ยมันเป็นภาพที่เห็นแล้วน่าสงสารจริงนะ
แต่ยังไงซะคนใจบุญนี่ยังมีอยู่
เขามีคนใจบุญผ่านมาเอาอาหารมาให้
คือไม่กรูเข้าใส่ไม่เข้าไปทำร้ายคนที่เขาเอาเอาอาหารมาให้ ทั้งที่มันก็หิวหิวนะ เนี่ยมันก็นั่งรออย่างมีระเบียบของมันแบบนี้ครับถือว่าเออมันก็แปลกดีเหมือนกันนะที่ลิงพวกนี้เนี่ยมันก็เชื่องแล้วในตอนนี้นะครับเอายังไงซะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะครับมีโอกาสมีเวลา เอาอาหารอ๋อ นี่ไง ค่ะ ไปให้มันหน่อยก็ดี
วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะเอาอาหารไป
ช่วยเหลือเจ้าลิงพวกนี้เพราะมันมีเป็นพันตัวครับ ย้ำแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนที่ถ้ำเทพบันดาลหรือว่าวัดถ้ำลิงนะครับตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ค่ะ อืมช่วยกันนะทั้งคนทั้งสัตว์เดือดร้อนกันไปทั่วหน้าเลยนะคะ อืม
คือมันไม่ใช่เฉพาะลิงนะใครที่เลี้ยงสุนัขไว้เยอะเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน

ผมเห็นหลายหน่วยงานแล้วแต่ก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ